สนับสนุนโดยรุ่นใหม่

เปิดมาพบกับเราสองคนแน่นอนนะครับ
ในรายการเกมโชว์ร้องเพลงลูกทุ่ง
หนึ่งเดียวในเมืองไทยที่ไม่มีใครเหมือน

เพราะเราคือร้องได้ ให้ล้าน
รายการของเรายังอยู่ในช่วงพิเศษ

ต้อนรับการก้าวเข้าสู่ปีที่สองของร้องได้ให้ล้านนะครับ

รวมพลคนช้ำ
กับการรวมพลคนช้ำครั้งนี้
เปิดโอกาสให้คนที่เคยร้องผิดแล้วกลับบ้าน
ได้กลับมาแก้มือกันอีกครั้ง

คาคาคาคาอยู่อีกคนนึง
แล้วก็นั่งรอกันอีกสี่คนนะฮะ

ขอต้อนรับคุณแป๊ะคุณฟาคุณสิงเสน่ห์
คนที่กำลังจะขึ้นมาต่อเนื่องเมื่อครั้งที่แล้ว
คุณป่าคนนี้คือหน้าตาไม่เท่าไหร่

จะมีผู้ชายสักกี่คนที่จะตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อผู้หญิงจริง
ผู้ชายบางคนนะโอ้โหรอแล้วรออีกก็ยังไม่มาขอไม่มาแต่ง
แต่เขาคนนี้พยายามทุกทางถึงตังค์จะไม่มี
เขาพยายามกระตือละล้นเพื่ออยากแต่งแฟนคนนี้ให้ได้
นะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดัง
ต้อนรับคุณโฟหนุ่มอีสานเสียงดีผู้มีรักแท้

ผู้แบบว่าหมอประจำตัวเลย หมอประจำตัวคล้ายๆกับผู้จัดการส่วนตัวแล้วครับตอนนี้ ใช่ครับตอนนี้คือผมมีเงินแล้ว อ๋อมีอะไรต้องผ่าน โอ้โหแหมคุยกับไม่ยาก ตอนนี้มีอยู่สี่หมื่นแน่นอนเพราะว่าร้องมาแล้วนะสี่เพลง คุยกับผู้จัดการ ทีนี้ถ้าจะคุยผ่านโฟก็ต้องคุยกับคุณ คุณเอ็นเข้าฝากถามเขาหน่อยเขามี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

ข้างบนนิ่งๆเลยนะแต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โห ข้างล่างนี่พริ้วมาก เดี๋ยวให้ให้ฟังลองดู ลองดู ฮะ เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี่พริ้วมาก

แล้วตะกี้น้ำลายพี่เอ็นเขาเต็มเลยนะ
คือไม่ต้องเป่าก็ได้แต่ ขอเอวไม่เอา
นี่เขามองเขานิ่งมากแล้ว
ให้มาก็เล่นสิ ครับ คุณป่าคะ
ตอนคุณป่านุ่มๆคุณป่าคงใช้ไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ มัน

มันพังไปเยอะแล้วแต่ว่าถึงขนาดนี้
ต้องบอกเลยของคุณป่าก็ยังลื่นอยู่

อย่างที่บอกไปติดต่องานอะไรกันได้เลย

แบบว่าศิลปะของหมอลำก็ต้องมีกระเซาเยาว์แย่มีทะลึ่งตึงตังกันบ้าง
เล็กน้อยเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยเรียกรอยยิ้มของคนดู

มีคุณพ่อตาคุณแม่ยายในอนาคตนะฮะ
แล้วก็มีแฟนมีญาติญาตินะฮะ
เท่าไหร่นะสินสอดเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาททองสองบาท
ตอนนี้ โฟมีสี่หมื่นก็เกือบสองบาทนะขาดไปนิดหน่อย
มาสู่การแข่งขันกันเลยนะครับเพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
ผมรู้จักครับรู้จักรู้จักครับเอาละ เคยร้องไหมคะ?
เคยฟังเมื่อวานนี้เองครับ จำได้ตลอด อ๋อเหรอ
เลยครับแต่พอมายืนอยู่ตรงนี้ ปั๊บมันหายไป
แบบวุ่นวินวินอองหลองแองแรงใช่ไหม

นี่ไงความตื่นเต้น

เข้าใจว่ามีความตื่นเต้นด้วยความกดดันด้วย

มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับโฟ
ตกลงว่าจะเล่น

ตัวช่วยไม่มีแล้ว
ตอนนี้มีอยู่สี่หมื่นถ้า

ถ้าร้องผิดเหลือสองหมื่น
ถ้าหยุดรับสี่หมื่น
ถ้าร้องได้ โอเค หกหมื่นบาท

ตัดสินใจให้ดีครับ หรือไม่

จะกลายเป็นคนเหลือเงินแค่สองหมื่น

ดูลักษณะแล้วนะน้อง

การตัดสินใจครั้งนี้สำคัญมาก
เพราะตัวช่วยของคุณโฟหมดแล้ว
หากเล่นแล้วร้องผิด
เงินที่สะสมมาสี่หมื่นบาท
จะเหลือสองหมื่นบาททันที
คุณโฟจะเล่นหรือจะหยุด

เดี๋ยวก่อนก่อนจะพูดอย่างอื่น
ขออนุญาตถามครอบครัว
ภรรยาในอนาคตใจจริงแล้ว
คุณอยากให้เขาเล่นหรืออยากให้เขาหยุด

นี่คือเสียงของภรรยาในอนาคต
คุณแม่ยาย หยุดค่ะ
คุณพ่อตา เล่นครับ

คุณหลานคุณหลาน คุณหลาน พ่อตา

มีพ่อตาคนเดียวตอนนี้ที่อยู่ข้างคุณโฟ
คิดในแง่ดีนะอย่างน้อยก็มีหนึ่งคน
ในครอบครัวที่มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
และตอนนี้นะคะคุณโฟก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเล่น
นับถือน้ำใจน้องคนนี้มากนะฮะ
สู้เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ร้องก็เหมือนกลับมาแล้วศูนย์เปล่า

จริง คือมันมันไม่พอจริงครับ
เงินที่มีอยู่ตอนนี้มันไม่พอจริง
ถ้าเราหยุดเราต้องไปหาอีกประมาณปีกว่า
ซึ่งผม ไม่อยากรออีกแล้ว

มันจะได้หรือไม่ได้อย่างน้อยเราก็ทำให้คนทางนู้น
เขาเห็นถึงว่าความตั้งใจจริงของเราแล้วนะ

ครับ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงที่ห้าเพลง

พี่ไป

นา เวลาที่ใจ
พี่มันเงินไม่
มีหยังดอกคนนอ
คัญนะฮะลอสไปเขาเรียกว่าลอสไปเฉยนะก็
เกิดขึ้นได้สำหรับการร้องเพลง ตอนแรกก็ แหมมาเต็มที่
นะฮะ เป็นไงครับทางด้านนู้น
เป็นเรื่องปกตินะครับที่เกิดขึ้นได้
สำหรับการแข่งขันแหมเราสงสารน้องโฟจริงนะฮะ

ขอเชิญน้องแฟนหน่อย

มันเป็นซีนที่ทางเรา

เราก็รู้ว่ามีจุดมุ่งหมายกันทุกคนนะครับ
ว่าอยากจะได้เงินบางทีเงินหมื่น

หากันเป็นปีนะคะ
มันไม่มีทางที่จะหาทางอื่นได้

แล้วก็โฟได้ต่อสู้อย่างเต็มที่
เต็มที่แล้วสำหรับลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ

พูดอะไรสักนิดหนึ่งครับโบ
ฝากไปถึงทางบ้าน

ผมขอกราบขอบพระคุณ
แรงเชียร์แรงใจทุกท่านที่ ส่งมาให้ผม

หรือทีมงานช่างกล้อง
แล้วก็คนดูที่อยู่ทางบ้านนะครับ
แฟนคลับหมอลำสายไหมดาวเหนือ
ที่ส่งแรงใจให้ผมมาสู้ในวันนี้นะครับ

ตอนนี้ผมไม่ได้เสียใจเลยครับ แต่ผมดีใจที่
ทุกคนช่วยกันส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ผมมาได้กลับมาในครั้งนี้
แล้วผมก็มาทำให้ดีที่สุดในวันนี้แล้วครับผม แล้วโฟทำดีแล้วค่ะ
ครับผมผมไม่มีอะไรจะกล่าวนอกจากคำว่าขอบคุณทุกคนในห้องส่งนี้
และก็ขอบคุณ ทีมงานทุกคนขอบคุณแฟนคลับหมอลำสายไหมดาวเหนือนะครับ
มีงานที่ไหนก็ จ้างผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีเงินมา
สานฝันของผมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ คงต้องกล่าวคำว่า
สุขใดจะเท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอสตังค์สวัสดีครับ
ที่โฟร้องผิดนะครับนั่นก็คือหยุดร้องไปถือว่าร้องผิด
นั่นคือเพลงคนนอกสายตาของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับ
เป็นเพลงเด่นของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยจากอัลบั้มชุดที่เจ็ดชุด
ผ้าปูเตียงนะครับแต่มาแรงกว่าเพลงนำร่อง
งานเพลงของคุณสมชายฐานเจริญดนตรีโดยบุญทองโพสุภานะครับ
ก็คุณโฟนะครับร้องผิดในเพลงที่ห้านะครับ
ในเพลงที่สี่นั้นมีเงินสะสมอยู่สี่หมื่นบาท
เพราะฉะนั้นเหลือ สองหมื่นบาทครับ
และนี่ก็คือโฟร์หนุ่มอีสานผู้มีรักแท้
ขอบคุณมากครับโฟครับ ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ขอบคุณนะ ไปเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ร้องได้ให้ล้าน ผมก่อนอื่นนะครับขอกราบขอบพระ

นะครับผมวันนี้ผมก็มั่นใจว่าจะ

แต่ก็สุดท้ายก็ตายกลางคันครับ

สู้ต่อไปนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ
ในเฟซไอเฟซบุ๊กนะครับผมหมอลำ สายไหมดาวเหนือนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม เก้า นะครับหมอลำสายไหมดาวเหนือ
คุณครับ โอ้ยพอขึ้นรถไปแถวกลางดงโทรศัพท์เขาไงแล้วเจ้าหนี้ทวงแล้ว ยืนโบกรถอยู่กลางทางอย่างนี้เลยเหรอ ตอนมานี่ก็ยืมเงินเขามาด่าจ้ะ อีกหมื่นห้าค่ารถจากโคราชมาเนี่ยนะ ทำไมไม่เดินมา จ้า

โอมจะเป่าคาถามหารวย
โดนหัวใจคนสวยให้ก็หลง เสน่ห์